ไปดูเหตุการณ์สลดที่จังหวัดสุรินค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักหลังหนึ่งนะคะที่ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์คือคนก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น
มันมีเสียงสุนัขเห่าดังมากนะคะดังระงมมาจากบ้านหลังนี้ก็ตามเข้าไปดูปรากฏว่าชายที่เป็นเจ้าของสุนัขทั้งสามตัวเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักมาหลายวันแล้วค่ะ
นี่แหละค่ะชาวบ้านได้ยินเสียงสุนัขเห่าแบบนี้ค่ะก็เอะใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เรียกกู้ภัยตามกู้ภัยให้มาช่วยดูแต่กู้ภัยมาก็เข้าไปไม่ได้เพราะมันก็เห่าแบบนี้สุดท้ายเนี่ยเขาต้องใช้วิธีวางยาสลบนะคะตอนแรกเนี่ยจะให้มันแบบกินยาเอ่อให้มันเหมือนกับฉีดฉีดยานอนหลับอะค่ะแต่ว่าฉีดไม่ได้เพราะมันไม่ยอมให้ใครแตะตัวก็ต้องหาวิธีอื่นนะคะจนสุดท้ายเนี่ยใช้วิธีวางยานอนหลับให้มันแทนกับอาหารนะคะหลังจากนั้นพอเข้าไปตรวจสอบในบ้านเนี่ยเปิดประตูไปก็กลิ่นเหม็นคละคลุ้งเลยค่ะ
ในห้องนอนพบศพชายที่เป็นเจ้าของบ้านอยู่ข้างที่นอนนะคะ คือนายเอกวิทย์อายุ สี่สิบห้า ปีเป็นเซลล์ขายเฟอร์นิเจอร์ ก็ไม่พบบาดแผลร่องรอยการถูกทำร้ายอะไรนะคะใกล้
ใกล้กันเนี่ยมีขวดเครื่องดื่มชูกำลังจำนวนมากเลยเปิดฝาวางทิ้งเอาไว้ซึ่งเขาก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่วันนะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่าผู้เสียชีวิตเป็นคนรักสุนัขค่ะแล้วอยู่คนเดียวตื่นเช้าก็ขับรถไปทำงานเก้าโมงนะคะกลับบ้านตรงเวลาก็ประมาณหกโมงไม่เกินทุ่มหนึ่งก็กลับแล้ว

ประมาณสามโมงกว่าแกก็ออกทำงานแล้ว
ค่ะเขาหายไปประมาณกี่วันแล้วพี่ที่ไม่เห็น
วันแล้วนะไม่ไม่เห็นแกออกไปทำงานเนี่ยรถจะจอดอยู่อย่างนี้
แล้วกลิ่นนี้จะเริ่มได้เมื่อวันก่อน

แต่เมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมามันเหม็นในบ้านเลย
ไม่ได้เปิดประตูบ้านเลยเหม็นแล้วอะ
ออกมาส่องดูหน้าบ้านหลังนี้แกว่ามันมีแมลงบินอะ

น่าจะเป็นแมลงวันแกว่าผึ้งก็ไม่น่าจะใช่

ทีนี้พอเขาเข้าไปค้นเนี่ยก็ไปเจอถุงใส่ข้าวของส่วนตัว
มียารักษาโรคบินค่าน้ำค่าไฟของผู้เสียชีวิต
ในกระเป๋าเงินเนี่ยมีเงินสดแล้วก็บัตรประจำตัวด้วยนะคะ
อันนี้ก็นำศพส่งชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

ชาวบ้านเขาก็เหมือนกับเห็นใจมันที่จากนี้ไปก็ไม่มีใครดูแลแล้วนะคะ
ก็เตรียมประกาศหาคนดูแลต่อไป
ไม่อยากจะปล่อยให้ต้องเต็ดเตรแบบไร้เจ้าของ
ก่อนหน้านี้ก็คือคนเลี้ยงเขาก็รักด้วยนะคะ
แต่ก็จากไปแล้วนะคะ